ดูเรื่องนี้กันบ้างไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มีบ้านหลังหนึ่งรับจ้างประกอบประทัดลูกบอล
คือรับจ้างเองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
เป็นลักษณะเหมือนกับลูกไข่ไล่นกเนี่ยค่ะ
แต่ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยระเบิด
อุ้ย บ้านหายทั้งหลังเลยนะคะ
เจ้าของบ้านเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยค่ะ
พลตรวจตรีเกรียงไกรวุฒิพาณิชย์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกทัชชัยทิพเนธ
ผู้กำกับสพเมืองสุพรรณบุรีค่ะ

กู้ภัยร่วมใจสวนแตงไปตรวจสอบ
เหตุพลุระเบิดที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่
ตำบลสารขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นยกพื้นสูง

อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็พัง
เศษพลาสติกประทัดลูกบอลที่ชาวบ้าน

คือกระจัดกระจายไปเต็มพื้นที่นะคะ

ก็คือนางกิมเลี้ยงมาราศีอายุสี่สิบสี่ปี

มีรอยถูกไฟลวกตามลำตัว
กู้ภัยรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
จากนี้ยังมีบ้านใกล้เคียงที่ได้รับความเสียหาย
กระจกหน้าต่างแตกไปอีกหลายหลังค่ะ

แล้วเธอเป็นคนไปรับดินผสมมาจะมาบรรจุใส่ลูกไข่ไล่นกเนี่ยนะคะ
ลูกสาวตอนเกิดเหตุนี้อยู่ชั้นบน
จู่เกิดระเบิดดังสนั่นแผ่นดินสะเทือนเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
คือสัมผัสได้ไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรอะค่ะแรงอัดเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านวิ่งกันมาดูแล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
นายวินัยชิววงผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกว่าเขาเนี่ยเคยตักเตือนแล้ว
ตักเตือนนางกิมเลี้ยงหลายครั้งแล้วว่ามันอันตรายและผิดกฎหมายด้วยนะ
แต่ก็ยังมีการแอบทำอยู่จนเกิดเหตุครั้งนี้ขึ้นค่ะ
ตอนรับมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขารับมาจากไหนครับรู้แต่ว่า
รู้แต่ว่ามีโรงงานแต่ว่าการที่ว่าเขารับมาเนี่ยลักลอบมาเนี่ยผมไม่รู้เขารับจากโรงงานนั้น ได้ยินเสียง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
อยากฝากเตือนประชาชนช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ เจ้าหน้าที่เขาจะมีการกวดขันเรื่องการเล่นพลุดอกไม้ไฟกันมากขึ้น
ถ้าใครฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
โดยอยากให้ดูเนี่ยเหตุการณ์วันนี้เนี่ยให้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเลยนะคะ
ดูซิขนาดลูกไข่เล็กยังทำให้ระเบิดบ้านทั้งหลังพังได้แบบนี้ค่ะ
ฟังเสียงของท่านผู้บังคับการหน่อยค่ะ เจ้าที่ ผู้บาดเจ็บเนี่ยหรือเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือรับ นะครับรับ ตัววัตถุ เขาเรียกตัวดินผสมนะ เอามาบรรจุมาทำเป็นพลุปิงปองนะครับพลุไล่เขาเรียกว่าพลุไล่นกช่วงนี้มันช่วง เทศกาลปีใหม่เพราะฉะนั้นทางตำรวจเราก็ก็กวดขัน
เข้มงวดเรื่องการจุดพลุจุดประทัดไฟทุกอย่าง ท่านดูตัวอย่างข้างหลังแล้วกันนะครับ
ขนาดมีแค่พลุ นิดเดียวนะระเบิดทั้งหลังแล้วก็บาดเจ็บ

ชาวเน็ตเขายังพูดคุยกันเป็นวงกว้างเลยนะคะ
ว่าเรื่องเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับเหตุบังเอิญเหมือนกัน
เพราะว่ามันไปตรงกับวันที่เคยเกิดเหตุพลุระเบิดหลังสวนแตงเมื่อแปดปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็เป็นบริเวณใกล้เคียงกันด้วยเนี่ยนะคะ
ต้องเตือนไว้ค่ะช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองเนี่ย
คริสต์มาสปีใหม่มันมักจะมีการจุดพลุเล่นอะไรกันอย่างนี้
หรือว่าช่วงนี้โรงงานผลิตพลุเขากำลังทำงานกันเยอะเลยเพราะว่าจะเอาไปใช้
ต้องระวังระเบิดมันมักจะเกิดใกล้ๆช่วงแบบนี้นะคะอุบัติเหตุนะคะ ค่ะ